คุณผู้ชมคะตำรวจจับคนร้ายได้คนนึงแล้วนะคะ

เหตุการณ์ที่มีคนร้ายสองคนถือปืนบุกเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็จี้ชิงเงินเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
แล้วพอจับตัวหนึ่งในคนร้ายที่ก่อเหตุได้เนี่ย
อ้างว่าทำไปจะเรียกร้องความสนใจจากแฟนสาวอะไรแบบนี้เป็น
ข้ออ้างที่ฟังแล้วแบบงงมากงงมาก
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ค่ะนี่นะคะคนก่อเหตุนะคะ
คือเป็นผู้ชายสองคนนะคะเขาขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยกัน
ไปที่ปั๊มก๊าซในสาขาหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด
คนซ้อนท้ายลงมาจากรถถือปืนอากาศเลยนะคะ
บุกเข้าไปในร้านสะดวกซื้อยิงปืนขึ้นฟ้าทะลุฝ้าเพดานไปนัดหนึ่งอะค่ะ
พนักงานเขาต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดเนี่ยค่ะแล้วคนร้ายเปิดลิ้นชักเก็บเงิน
เปิดไม่ได้เรียกเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ให้เข้ามาช่วย
นี่ฝ้าเพดานที่เป็นรูกระสุนนะคะ ได้เงินไปเก้าพัน แล้วก็หนีไป
คุณผู้ชมคนร้ายสองคนนี้นะใช้เวลาสองนาทีเองนะก่อเหตุอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนก่อนนะคะล่าสุดกลางดึกเมื่อคืนนี้
ตำรวจชุดสืบสวนและตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราด
สนที่กำลังปิดล้อมพื้นที่ในตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
ซึ่งเป็นบ้านของนายนัทพัฒน์สว่างสวัยคนซ้อนท้ายที่ถือปืนเข้าไปก่อเหตุนะคะ
แล้วก็ผู้ต้องหานอนอยู่ในบ้านรวบตัวได้นะคะของกลางก็คือชุดที่ใส่ก่อเหตุเลย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเสื้อยืดสีดำกางเกงขายาวปืนอากาศหนึ่งกระบอก
กระสุนอีกสามสิบสองนัดและมีแม็กซบรรจุกระสุนอีกสองอัน
สอบปากคำนายนัทพัฒน์ว่าทำไมมาก่อเหตุอุกอาจแบบนี้
เขาให้เหตุผลที่เราสองคนและคุณผู้ชมอาจจะงงเหมือนกันนะคะ
ให้เหตุผลว่าอยากจะเรียกร้องความสนใจเพราะไม่นานมาเนี้ย
แฟนสาวไปทำงานกรุงเทพแล้วมีแฟนใหม่เลยโกรธซื้อปืนอากาศ
อาก้าเนี่ยเก็บมาสามปีแล้วเลยตัดสินใจชิงเงินในร้านสะดวกซื้อเลยแล้วกัน
ก่อเหตุเสร็จกลับมานอนเล่นในบ้านแล้วก็ถูกตำรวจจับ
เขาบอกอย่างนี้ค่ะนี่คือเหตุผลเขา เออคืออยาก รู้ว่า อยากเรียกร้องความสนใจแบบไหนคะ
นี่คือเหตุผลเขา ทีนี้สิ่งที่กลางดึกเมื่อคืนนี้
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนร่วมงานของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยบอกว่ารู้จักกับผู้ก่อเหตุมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ
จริงเป็นคนดีมากเพื่อนฉันเป็นคนดี บอกว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่น
ไม่เคยมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยเลยตอนที่รู้ข่าวว่าผู้ก่อเหตุเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาที่ใช้ปืนอากาบุกชิงเงินร้านสะดวกซื้อด้วยนะ
ตกใจมากไม่คิดเลยว่าจะเป็นเพื่อนคนนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนดูไม่เคยขัดสนเรื่องเงินอะไรเลยนะ
และถ้ามีปัญหาเนี่ยปกติเพื่อนจะต้องมาปรึกษากับตัวเขาก่อนค่ะ
บางทีเจอเงินในรถยังหกเจ็ดหมื่นก็ยังไม่ยังไม่หยิบเลย มันหยิบมันหยิบไปตรงนั้นไม่ดีกว่าพี่
ถ้ามันปล้นเซเว่นถ้ามันฉลาดมันจะไปปล้นทำไมเซเว่นปล้นผมดีกว่า

ไม่มีแนวโน้มว่าจะออกไปออกไปปล้น ไม่มีไม่มีไม่มี
พันธุ์ตำรวจเอกชวลิตสุธรรมาจารย์ผู้กำกับการสพเมืองตราดก็บอกนะคะว่า
หลังจากที่จับผู้ต้องหาได้หนึ่งคนแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างขยายผลติดตามหาผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน
ที่อยู่ระหว่างการหลบหนีค่ะเชื่อว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดตราดนะคะ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งไปทั้งหมด ห้า ข้อหาด้วยกันคือ ชิงทรัพย์ในเวลากลางคืน
ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาปืนไปในที่สาธารณะและยิงปืนในที่สาธารณะค่ะ อืม
ยังจับไม่ได้คนนึงนะคะในวรากรเกษรอายุสามสิบปีนะคะ